เมื่อก่อนเคยเกลียดกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เกลียดกันอยู่ก็จะเข้ากันไม่ ได้ ดูสิพี่ แจ๊คเห็นไหม คนอย่างเรายังมีจริงปะเนี่ย

เพราะว่าคู่ขวัญขึ้นชื่อลือชามาก

แล้วแต่ฉันอยากไปยืนข้างล่างมากเลยอะ
จะได้เห็นหน้าของคุณสองคนนะคะ เพราะว่าคุณคิงกับคุณมิ้นเนี่ย ได้
แต่ว่าต้องให้เล่าก่อนค่ะทำงานร่วมกันมาเป็นไงบ้างคะ

จักกันมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งมาได้อ่านข่าวจริงจัง

คนอย่างเรายังมีคนเกลียดอีกอะ โอ้คิงคิงคิง

บอกก่อนว่าคนเกลียดอะไม่ใช่ฉันจ้ะ

ผู้หญิงคนนี้ทำไมดูเขามั่นใจเขาเซลล์จังเลยวะ
ไม่เคยมองคนระดับเดียวกัน คือตามองขึ้นอย่างเงี้ยเขาบอกปะ ก็เลยรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มันมันมั่นใจจังวะแล้วพอมาเจอที่นี่อีกเจออีกแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย เชิดเชิด แล้วคือเชิดอย่างนั้นจริงๆเหรอไม่ได้เชิดขนาด

กล้งถามมันเยอะๆให้มันรำคาญเล่น

และแน่นอนค่ะวันนี้เราก็มีเกมมาทายใจคุณทั้งสองคน
คือคุณแจ๊กกะลินจะเป็นคนไทย ใช่ฉันจะรับหน้าที่เป็นแบบพิธีกรหลัก
เอาล่ะเอาล่ะฉันแจกของก่อนนี่มา
เขียนบอร์ดใช่ไหมอะถ้าไม่มีปากกาเอามีปากกาสองอันทายใจกันนะคะ

เอา ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม คำถามรู้ใจกันจริงป้าป้าป้าป้าป้าป้าป้า
คำถามแรกนะคะจะเป็นคำถามที่คำถามมิ้นให้พี่คิงตอบแล้วกัน
คำถามแรกค่ะ เมนูเติมพลังที่ต้องกินบ่อยที่สุดก่อนเริ่มงาน
ระหว่างไส้กรอกกับข้าวปั้นญี่ปุ่น
เธอเธอเขียนอะไรเดี๋ยวก่อนอันนี้เราต้องทายเธออันนี้เราต้องทายเธอ

เอาแล้วไม่หันมาพร้อมกันล่ะ ก็ยังเขียนไม่เสร็จก็ยังเขียนไม่เสร็จ
เดี๋ยวนะช้อยเขาไม่ได้มียาวกว่านั้นเลยนะ สองสาม
คำถามที่สองเลย สัตว์เลิฟแสนรักของคุณมิ้นเนี่ย โอ้ยไม่ต้องเอา choice เลยอันเนี้ยรู้

กระต่ายกับนกแก้วพี่ นกแก้วรปภเราอะนะตอบถูกจริงป่ะ
แซวแต่ถ้าใครมาไทยรัฐจะรู้จักอะ
กระต่า ยถูกต้อง เออ
แฟชั่นแฟร์ใจเครื่องประดับอะไรที่ต้องติดตัวทุกวันระหว่างแหวนกับสร้อยคอ
หนึ่ง อะไรเลย สองสาม Oh my God! เห็นไหมบอกแล้วว่าโจทย์เนี้ยยาก

ปกติ เขา เป็นคริสเออ เพราะว่าอันเนี้ยใส่ ทุก วันแต่ ว่า นี่ก็ใส่ทุกวันเหมือนกัน คือ

อะไรบ่อยที่สุดระหว่างดำชมพูกับชมพูเขียว
อันนี้เดาเลยนะ ที่บ่อยที่สุดอะ หนึ่งสองสาม เก่งมาก คือ

คะแนนคำถามสำหรับคุณคิงแล้วก็ให้มิ้นตอบนะ

ว่ามันน่าจะไม่ชอบทั้งสองอัน เออจริงๆไม่ไม่
ถึงไม่ไม่ชอบทั้งสองอันแต่ถ้าถามว่าถ้า เจอไหนเราวิ่งก่อน อา

นะคะมิ้นชอบเที่ยวที่ไหนนะคะระหว่าง

คำพูดติดปากชอบอุทานว่าอะไร

ระหว่างคุณพระช่วยกับโอไมกอด
อะ หนึ่งสองสาม อะ

เมนูอะไรที่ชอบกินหลังเลิกงานที่สุด
ระหว่างส้มตำกับสลัดไข่ต้ม
เอาล่ะหนึ่งสองสาม

เออ
เดี๋ยวคิงกินส้มตำสี่ห้าทุ่ม

เดี๋ยวเราเลี้ยงส้มตำเอง เพราะว่าคนอีสานนั่นกินส้มตำคือกัน อ่ โอเค พูดได้ไหม ไม่ได้อะ ได้นิดหน่อยไม่ได้พูด ไม่ได้ขนาดนั้น
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่แม่ แม่นแล้วแม่นแล้ว ญี่ปุ่น ได้อยู่ อ่า พูดยังไงอะ
คันให้ฝากรายการเป็นภาษา อีสานกับภาษาญี่ปุ่นได้บ่อื้อหือ

และวันนี้นะคะในการร่วมสนุกกับเราก็เสร็จสิ้นแล้ว
อยากให้พิธีกรคู่ขวัญไทยรัฐนิวโชว์เสาร์อาทิตย์นะคะ
คุณมิ้นท์แล้วก็คุณคิงฝากรายการหน่อยค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝากติดตามไทยรัฐนิวโชว์เด้อครับเด้

มาบอกว่าทุกคนค่ะอย่าลืมเปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ

แต่ว่าวันนี้บทสรุปแล้วนะคะว่าทั้งมิ้นท์แล้วก็คุณคิงเนี่ยสนิทกัน

วันงานเทศกาลผ่านมา คือจะเต้นเพลงนี้เหรอต้องเต้นยังไง

เต้นไปเถอะเพราะว่ายังไงก็ร้องอยู่ในท่อนเดิมท่อนเดียว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ